คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพอุบัติเหตุนี้นะคะ
ที่ภูเก็ตค่ะเมื่อช่วงบ่ายมีรถบรรทุกคันหนึ่งนะคะ
ก็บรรทุกโครงเหล็กมาแล้วโครงเหล็กก็สูง
โครงเหล็กเนี่ยไปเกี่ยวกับสายไฟด้านบน
ปรากฏว่าไฟลุกพลึบที่ล้อทั้งสี่ด้านเลยนะคะ
คนขับเขาก็ตกใจพยายามจะลงมาจากรถเพื่อมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
พอเท้าของคนขับรถแตะพื้นถนนเท่านั้นแหละ
ไฟลุกพลึบที่ตัวคนขับด้วยนะคะ
เขาก็ล้มตึ้งลงไปกับพื้นเลย
โชคดียังแค่บาดเจ็บนะคะไม่ได้มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่ดูภาพแล้วมันน่าตกใจนี่ค่ะ ครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
รถเป็นรถหกล้อ บรรทุกโครงเหล็กมา
เขาก็เหมือนกับค่อยค่อยขยื่นไป
พอลงมาปุ๊บไฟลุกที่ตัวคนเลยนะคะ
คนที่อยู่ในรถคนอื่นพอลงมาเขาก็วิ่งไปได้

เนี่ยนะคะก็คือที่ล้อรถเนี่ยตอนแรกไฟลุกสี่ด้านเลยนะคะ

สามแยกไฟแดงหน้าศูนย์ฮอนด้าเก่า
ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
รถบรรทุกหกล้อคันนี้บรรทุกโครงเหล็ก
ที่มีความสูงจากตัวรถสูงขึ้นไปข้างบนเนี่ย
สองเมตรครึ่งนี่นะคะ

ใช่แล้วโครงตัวโครงเหล็กไปเกี่ยว

คนขับรถก็พยายามจะขยับรถนะคะ

ไอ้ที่โครงเหล็กไปเกี่ยวอะ

นี่ค่ะแล้วจังหวะที่คนขับรถ
เปิดประตูรถลงมามันก็น่าตกใจ

คือที่เราวงร้อยเมื่อสักครู่เนี่ย

คือเท่ากับว่าตอนนี้ไฟมันรั่วไปแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ล้อก็มีไฟ

ใช่ค่ะโอ้โหเห็นภาพนี้หลายคนสงสัยว่า

เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมคนอื่นที่อยู่บนรถ

จะเห็นว่ามีคนนึงวิ่งออกไปเป็นเพื่อนเขา ไปได้
แล้วเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมา ใช่แล้วก็คนที่ขับรถเขาก็ลุกขึ้นได้นะ
กลับมาช่วยเพื่อนเขา ซึ่งคนที่ไฟติดที่ตัวเนี่ยไม่เป็นอะไรนะฮะ ใช่
บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยเขาก็มาช่วยกันตรงเนี้ย
หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ได้
ทีมข่าวก็เลยไปถามจากอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ครับ
อาจารย์ออสอธิบายเอาไว้แบบนี้ค่ะก็อธิบายเกี่ยวกับการจุดติดของกระแสไฟฟ้าจากไฟแรงสูง
ก็คือเมื่อรถบรรทุกไปเกี่ยวกับสายไฟฟ้าที่ช่วงของโครงเหล็กเนี่ยนะคะ ครับ
กระแสไฟฟ้าจะรั่วไหลเข้าสู่ตัวรถยนต์ทันทีแต่ว่ารถยนต์มีล้อที่เป็นยางอะค่ะ
มียางรถที่เป็นฉนวนไฟฟ้า ครับ
ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่เฉพาะที่ตัวโครงสร้างของรถ อืม
ดังนั้นตราบใดที่คนขับยังนั่งอยู่บนเบาะรถครับ
ก็จะปลอดภัยนี่นะคะกระแสไฟเป็นแบบนี้ตามลูกศรที่เราทำให้ดูเลยตามภาพกราฟิก
ทันทีที่คนขับรถเปิดประตูลงมามือของคนขับรถจับที่ประตูรถที่มันเป็นโครงเหล็กอะค่ะ
กระแสไฟฟ้าก็เลยไหลเข้าสู่ตัวคนขับรถครับ
ซึ่งเป็นชนวนไฟฟ้าจากนั้นเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็ลงสู่พื้นดิน
ส่วนที่เกิดประกายไฟลุกขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะกระแสไฟที่รั่วไหลเป็นกระแสไฟแรงสูง
ครับ ก็เลยจุดติดเป็นประกายไฟขึ้นมา โอ้โห
ลักษณะแบบนี้ค่ะให้อาจารย์ออสอธิบายแบบชัดๆเข้า ใจง่ายๆนะคะลองฟังดู ครับที่มันเกิดเปลวไฟเกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากว่า กระแสไฟรั่วที่มีกระแสสูง
มากๆเนี่ยนะครับแล้วไหลผ่าน อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับจะเกิดความร้อนสูง นะครับ
แล้วความร้อนที่สะสมเนี่ยสามารถทำให้เกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้ได้
สักพักหนึ่งนะครับจะเห็นว่าที่รถยนต์เนี่ยก็เกิด การ ควันดำเกิดขึ้น
เนื่องจากว่าถ้าคนไม่ออกไม่ลงมาแล้วมาเหยียบพื้น
ให้ให้ไฟมันไหลครบวงจรลงพื้นนะฮะ ความร้อนในรถเนี่ยจะไม่เกิดเลยนะครับ
ก็เลยมีผลต่อ อุปกรณ์ในรถยนต์ด้วยนะครับซึ่งน่าจะเป็น ตำแหน่งของถังน้ำมันนะครับ
นะคะ ครับแต่ก็น่ากลัวนะคือ เห็นภาพแล้วตกใจไงคะ
สูงสูงก็จะเกี่ยวอะไรอยู่ตลอดมีข่าวอยู่ตลอดนะครับ